มาต่อกันที่ข่าวนี้ว่าจะไม่พูดแล้วแต่ก็พูดซะหน่อยดีกว่านะคะข่าวเลิกลาค่ะ ระหว่างคุณพีทพัชราแล้วก็คุณแพทริเซียนะคะ มีข่าวมาออกมาหลายสิ่งหลายอย่าง
ล่าสุดจ้ะลามนี่ไปเมาส์คุณแม่ของฝ่ายชายคุณแม่ส้ม ว่าดุแล้วก็กีดกันอีกฝ่ายนะคะ เจอเพื่อนคุณแม่ค่ะ อย่างคุณแจนสิรินุชนะคะ
เลยขอถามหน่อยละกันว่าเออตกลงเนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างไร แล้วในฐานะที่แจนเองนะคะพี่แจนเองเนี่ยก็มีสามีไฮโซนะคะจริงไหม
กับคำที่ว่าดาราคือของเล่นไฮโซโอ้โหแรงอยู่นะแม่คุณแจนว่ายังไงคะไปฟังค่ะ
ดาราเป็นของเล่นไฮโซจันว่ามันเป็นคำนิยามกันไปเองแล้วมันก็เป็นการที่ บางสื่อแบบเรียกแบบนั้นน่ะจริงๆคนที่เขาไฮโซจริงๆเขาก็ไม่ชอบให้ถูกเรียกว่าไฮโซนะหรือว่าบางทีเขาก็ไม่ได้ happy กับการที่ทุกคนจะมาบอกว่าอ๋อไฮโซนู้นไฮโซนี้อะไรอย่างเงี้ย
ดิฉันเป็นเพื่อนกับคุณแม่เขานะคะ ดิฉันเป็นรุ่นเพื่อนกับคุณแม่เขานะคะ ไม่หรอกก็รู้จักรู้จักตัวคุณแม่ของน้อง คุณแม่ก็ดู happy ลาลาปกติจันว่ามันคงเป็นเรื่องของของน้องที่น้องก็มีวุฒิภาวะน้องโตแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของความรัก ครอบครัวก็มีหน้าที่คือ support แล้วก็เป็นกำลังใจให้ พี่ส้มใจดีมาก ค่ะสวยมากแล้วก็ใจดีมาก แล้วก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนลูกอะเหมือนเลี้ยงลูกแบบเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนลูกได้เพราะว่าหน้าเด็กมากด้วย สวย ด้วย